ทุกผู้ชมครับเรื่องของเจ้าบ่าวที่เทงานแต่งของหญิงสาว
แล้วทำให้เขาเนี่ยโอ้โหต้องออกค่างานแต่งไปสามแสน

แต่ก็จัดงานเนี่ยยืนคนเดียวก็ได้

แล้วมันมีประเด็นที่ว่าเอ๊ะตกลงเป็นทหารจริงหรือเปล่า

นี่นะฮะแม้ว่าจะนัดบอกว่าเดี๋ยวจะมาหาเจ้าสาวมาเคลียร์กันสิบเอ็ดพฤษภาคม
ล่าสุดทางกองทัพบกออกมายืนยันนะครับตรวจสอบชื่อและนามสกุลของเจ้าเบ่าคนนี้แล้ว
ที่เขาบอกว่าชื่อจ่าสิบเอกเอกสุวรรณหงษ์เนี่ย
ไม่ได้เป็นกำลังพลของกองทัพนะฮะ

ไม่ได้เป็นทหารนะครับเอาดูเหตุการณ์พิธีงานหน่อยแล้วกันนะครับ

มันบิ๊กมากนะเนี่ย แล้วมันมึนหน้า มันอยู่ที่น้องอะ
อยู่ที่เราอะจะเอายังไงได้ข่าวว่ามันเป็นระดับบิ๊กๆเลยไม่ใช่เหรอ
นี่ฮะ วันงาน เจ้าสาวมา รับแขกคนเดียวจัด งานใหญ่มาก เลยนะ
บอกเจ้าบ่าวไม่มาคนในงานเขายังคุยยังถามเลย
บอกโอ้โหนี่แสดงว่าบิ๊กมากเลยนะ
เพราะว่าในงานเนี่ยชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้นเขา

นี่ฮะโต๊ะจีนห้าสิบโต๊ะนะครับ
งานบ้านเจ้าสาวที่ปราจินบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่มีเจ้าเบ่านะฮะมีวงดนตรีด้วย
ไม่มีเจ้าเบ่ามีหมดอะไม่มีเจ้าเบ่าอย่างเดียว
นะ นี่ฮะนางสาวน้ำทิพย์นะครับเจ้าสาวนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็แน่นอนแล้วว่ามันก็มีคำถามว่าเออตกลงแล้วเนี่ยเป็นทหารจริงหรือเปล่านะครับ
คือทางคุณน้ำทิพย์เนี่ยบอกว่าตัวของ ว่าที่เจ้าเบ่าของเธอที่เทงานแต่งไปเนี่ย
เธอก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นทหารจริงหรือเปล่า
เพราะตั้งแต่คบกันนะเจอกันเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย
นี่ขวามือเนี่ยนะฮะที่เราไปสัมภาษณ์มาเมื่อวานนะจ่าเอกเนี่ย
ฝั่งคุณน้ำทิพย์บอกว่าเขาไม่เคยแต่งชุดทหารมาให้เห็นเลยนะ
ไม่เคยแต่งเครื่องแบบแม้แต่ครั้งเดียว
ก็รู้แค่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นทหารพรานอยู่ที่ภาคใต้
แล้วก็ชื่อจ่าสิบเอกเอกสุวรรณหงษ์
เป็นบอดี้การ์ดของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ที่ปราจีนบุรี
แล้วก็มีภาพหน้าปกไลน์ของเขาที่จะมีรูปแต่งกายคล้ายกับชุดทหารอยู่
ล่าสุดวันนี้พันเอกหญิงสุริจันทร์งาทองรองโฆษกองทัพบกนะครับ
ยืนยันว่าได้ตรวจสอบแล้วนะครับหลังจากมีข่าวเรื่องนี้
ตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลของกำลังพลของกองทัพบก พบว่าเจ้าเบ่าที่อ้าง
ว่าชื่อจ่าสิบเอกเอกสุวรรณหงษ์ ไม่มีชื่ออยู่ในกำลังพลของกองทัพบกนะครับ
ส่วนตัวของ จ่าเอกที่เขาเรียกกันว่าจ่าเอกเนี่ยนะ ชื่อจริงชื่อเอกเนี่ย
เขาให้สัมภาษณ์ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
บอกว่าที่เขาอ้างว่าเป็นทหารยศสิบเอกเนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เอาเป็นว่าเขาเนี่ยเคยเป็นเคยเป็นทหารพราน
คนก็เลยเรียกติดปากเรียกเขาว่าจ่าเอกก็เท่านั้นเอง
ยืนยันว่าตัวเขาไม่มีครอบครัวแต่เคยจดทะเบียนสมรสกับภรรยาเก่า
แล้วก็หย่าร้างกันไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี
หกสาม ผมได้ทำการหย่าเป็นตั้งแต่ปีหกสามแล้วแต่บางทีของท่านไปลงว่า
มีเมียแล้วอะไรอย่างเงี้ยบอกผมไม่มีตอนนี้ผมสถานภาพโสด
อันนี้เพราะผมมีหลักฐานหมดว่าเออผมได้ยาอะไรแล้ว
แต่เรื่องที่ว่าเออว่าเป็นทหารเป็นอะไรแต่ก่อนเขาเรียกผมจ่าจ่าจ่าเอกจ่าเอกจ่าเอกเนี้ย
บางทีคนก็เข้าเออนั่นฮะก่อนผมเป็นทหารพรานอยู่
ส่วนแม่ของของนายเอกเนี่ยนะฮะเนี่ยของเจ้าเบ่าที่ไปเทงานแต่งเจ้าสาวเนี่ย
บอกว่าลูกชายเนี่ยความจริงนานจะกลับมาที่บ้านที่โคราชสักทีนะ
มาทีนึงก็อยู่ไม่กี่วันตัวแม่เองซึ่งอายุหกสิบแปดแล้วนะครับ
แม่บอกว่าก็ไม่รู้เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของลูกชาย
เพราะว่าเขาก็โตแล้วไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัว
เรื่องที่ลูกชายอ้างว่าเป็นทหารแม่ก็ไม่รู้เรื่อง
แม่ก็เคยแค่ได้ยินข่าวว่าเขาไปสมัครเป็นทหารพรานเท่านั้น

เรื่องที่ลูกชายหนีงานแต่งแม่ก็เพิ่งมารู้จากข่าว
แล้วแม่ก็ไม่ขอยุ่งด้วยไปเคลียร์กันเอง
แต่ก็เห็นใจฝ่ายหญิงแต่แม่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยจริง
ขนาดตัวแม่เองนี่ก็ป่วยนะอายุหกสิบแปดจะเจ็ดสิบแล้ว
เป็นโรคหลังแข็งลูกเนี่ยยังไม่เคยมาดูแลเลย
หนำซ้ำยังมาทำให้แม่กลุ้มใจอีก
ขอตัดหางปล่อยวัดก็แล้วกัน
ไม่นับแม่นับลูกกันอีกแล้ว
พอมารู้เรื่องโอ๊ยเหนื่อยเลยเลยบอกว่า
แต่เถอะ คือคือคือ คือไม่ไหวแล้วน่ะ อืม ครับ
คือบอกถ้าเป็นอะไรก็ไม่ไม่เอาเรื่องอะไรใคร
คือก็แล้วแต่เขาเขาโตแล้วเขาเขาทำตัวเขาเอง
รู้สึกเห็นใจทางด้านฝ่ายผู้หญิงไหมครับว่าถ้าที่ทำไปอย่างนี้
ไม่รู้จักแม่ก็ไม่รู้จักไม่อะไรก็
เห็นว่าฝ่ายหญิงเขาก็ เสียใจมากตอนนี้
เราก็รู้ก็เข้าใจอยู่เนอะแต่ว่าเราก็คือเราก็ไม่รู้เรื่องอะ

ก็แล้วแต่เขาให้เขาจัดการเอาจะเอายังไงก็ คือแม่ไม่ไม่ยุ่งแล้ว ก็จนพูด
ถ้าตายก็คือไม่เอาเรื่องอะไรใคร
ขณะที่เพื่อนบ้านนะครับบอกว่าในหมู่บ้าน
ก็ไม่มีใครรู้เรื่องที่นายเอกจะแต่งงานเลยนะครับ

แล้วปกตินายเอกเนี่ยเขาเป็นคนที่เก็บตัว
ไม่ค่อยมาทักทายพูดคุยกับใครอยู่แล้ว

เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วมันก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะ
แต่เป็นเจ้าสาวอยู่ที่สกลนคร
อันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกนะฮะชาวบ้านเขาบอกนะครับ
บอกว่าบ้านฝั่งเจ้าสาวตอนนั้นก็ลักษณะแบบนี้นี่แหละ
แต่ที่ปลาจีนล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย

ที่สกลนครเนี่ยที่เคยเป็นข่าวเนี่ย
จองโต๊ะจีนเอาไว้ร้อยโต๊ะนะ
อ่ายิ่งกว่าเคสนี้อีก

ส่วนที่นายเอกชอบอ้างว่าเป็นทหารเนี่ย
ความจริงไม่ได้เป็นทหารไม่มียศอะไรเลย
ในเอกเนี่ยเคยแค่เกณฑ์ทหาร
ฝึกจบมากลับมาบ้าน
ชอบแต่งตัวแบบเหมือนเป็นในร้อย

เท่าที่รู้ก็คือไปทำงานเป็นรอปภ

นานจะกลับมาบ้านสักทีนึง
ไปต่อยชนะเขาไม่รู้จะกี่คนแล้ววะ

อันนี้คุณลุงทราบไหมว่าเขาหนีงานแต่งมาเนี่ย
เพิ่งมารู้เมื่อวานนี่
เออมารู้มารู้ตอนเช้านี่แหละ
เขาแต่งตัวแบบเหมือนไอ้พวกในรวยอะไรมูนี่แหละ

เห็นว่าเขาบอกเขาเป็นจ่านี่จริงไหมอะ ไม่เป็นหรอก เขาไม่ได้เป็นจ่าที่ว่าใช่ไหมคะ ครับ

ก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของนายเอกเขาด้วยนะ

เรื่องของเจ้าสาวเขานัดเคลียร์สิบเอ็ดพฤษภาคมใช่ไหม

แต่ที่ชาวบ้านบอกเอ้าเคยไปหลอกเขาที่สกลนครเนี่ย
โต๊ะจีนเป็นร้อยโต๊ะแต่งเครื่องแบบในร้อยอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะ

ฝั่งของเจ้าสาวนะครับคุณน้ำทิพย์นะฮะ

บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าเบ่าว่าที่เจ้าบ่าวของเธอเนี่ยนะ
ในเอกเนี่ยอ้างว่าเป็นทหารพรานจริง
แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าอยู่หน่วยไหนอะไรยังไง
แล้วก็ไม่เคยแต่งเครื่องแบบทหารให้เห็น
มีแต่การพูดกล่าวอ้างเท่านั้น
ส่วนญาติพี่น้องทางฝั่งของนายเอกเนี่ย

ทางเจ้าบ่าวเคยอ้างตนว่าเป็นทหารจริงไหมครับ แกเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าแกเคยเป็นทหารพรานค่ะ เราเราพอทราบไหมครับว่าเขาอยู่หน่วยไหนสังกัดไหนครับ ไม่ทราบค่ะแกบอกว่าแค่เป็นทหารพรานเฉยๆค่ะ อ่าแล้วก็ ตลอดระยะเวลา
ที่อยู่ด้วยกันมาครับเขาเคยแต่งตัวเป็นทหารมาให้เราเห็นไหมหรือว่าเหมือนกับแต่งตัวเป็นคล้ายๆทหารหรือตำรวจอะไรประมาณนี้ครับ ไม่เคยค่ะไม่ได้ไม่เคยแต่งค่ะ จ้ะ ไม่เคยแต่งเนาะ นี่ความจริงมีอีกเรื่องอยากจะถามเขาด้วยนะ คือเขาบอกเขาหย่า
เคยมีภรรยานะ บอกว่าหย่าเมื่อปีหกสามเราลองไปตรวจสอบสถานะของเขาเนี่ย
เขายังมีสถานะสมรสอยู่นะฮะ อ้าวเดี๋ยวก็รอดูสิบเอ็ดพฤษภาคมเขานัดเจ้าสาวไว้เนี่ย
ที่สพนาดีปราจีนบุรียังไงวันนั้นน่าจะเจอ
ค่ะแต่แหมจ่าเอกมีเรื่องให้อ้าวหลายเรื่องเลยค่ะ ใช่ค่ะ เยอะเหลือเกิน
เผื่อจะออกมาชี้แจงก่อน สิบเอ็ด พฤษภาคมก็ได้นะฮะ ครับ นะคะ คุณผู้ชม